เพราะอะไรมีภาพของหมอกล้องเนี่ยเขาคุกเข่าแล้วก็จับมือสาวนอกวงการ
มันเหมือนเป็นการคุกเข่าขอแต่งงานไหมถาม
ตอนไหนไงนี่ไปต่างประเทศกันมาเนี่ย
หลายคนตกออกตกใจนะคิดว่าเนี่ยหมอกล้องกำลังจะกลายเป็นวาดที่เจ้าบ่าวป้ายแดงหรือเปล่า
หลังจากที่มีภาพที่เจ้าตัวคุกเข่าจับมือสาวนอกวงการคนนี้

คือหลายคนคิดว่าหมอกล้องเนี่ยเปิดตัวแฟนสาว

ความจริงทั้งหมดทั้งมวลก็คือ
ไม่ได้ขอแต่งงานไม่ใช่แฟนของหมอกล้อง

น้องคนนี้เขาเป็นลูกทัวร์ของหมอกล้อง
เขาไปทัวร์กันที่ซาปาประเทศเวียดนามกับแก๊งเพื่อน
แล้วก็ปล่อยออกมาแกล้งหมอกล้องเท่านั้นเอง
ค่ะที่สำคัญสาวคนนี้เขามีแฟนแล้ว
ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรในกอไผ่ทั้งนั้น
และหมอกล้องเองก็ขอโทษที่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิด
บอกว่าโสดมากโสดแบบกไก่ล้านตัว

ผมทำทัวร์ผมทำทัวร์แล้วก็พาพวกพี่เขาไปเที่ยว
แล้วน้องที่อยู่ในภาพเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในลูกทัวร์
ก็เป็นน้องแบบว่าอารมณ์เพื่อนของพี่อ้วนเขาเป็นกลุ่มเดียวกัน
คราวนี้พี่อ้วนเนี่ยเขาก็เขาก็เอารูปไปลงแล้วเขาก็มีการแซว
ซึ่งสไตล์พี่อ้วนการแซวเนี่ยเป็นการแซวปกติ
แต่พอมันมีข่าวออกมาอย่างนั้นเนี่ยคน
ที่ตกใจที่สุดเนี่ยไม่ใช่ผมนะเป็นพี่อ้วน ถ้าเกิดใครโตขึ้นจะรู้เองครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่ใช่ก็คือใช่เลย
มันไม่ได้มีสเปคมากมายหรอกบางทีเราอาจจะถูกใจกับคนที่
โอ้โห รูปร่างหน้าตาภายนอกไม่ได้เป็นแบบที่เราเคยชอบเลยก็ได้
แต่ว่าของบางอย่างมันแบบเจอกันพูดกันคุยกันถูกคออะไรอย่างนี้มันก็เป็นแบบนั้น
สถานะก็คือใช้คำว่าโสด

สรุปก็คือโสดครับ
ไม่ได้มีแฟนไม่ได้ขอใครแต่งงานทั้งนั้นครับ
เข้าใจบางทีเราถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนก็ฟิลนี้แหละ
ค่ะแต่โทษนะคะนิดนึงตอนแรกซูม
ฮะ แม่อย่าแรงแม่อ้วนผมอ่อนผมสีบลอน
อันนี้แซวเล่นนะคะไม่ใช่แม่อ้วนเนาะ